ผู้ชม ต่อค่ะ
ไปดูเรื่องราวดีกันหน่อยนะคะ
หนูน้อยวัยสองขวบตัวเล็กแต่ใจใหญ่มาก

หลายคนดูคลิปนี้แล้วบอกว่าใจฟูจริงๆเลยค่ะได้เห็นคลิปนี้ ครับ
ผมผมว่าเขาเขาเจอกันหลายครั้งแล้วผมผมชื่นชมชายเร่ร่อนคนนี้เขาด้วยนะ เขาก็เขาก็วางตัวได้เหมาะสม แล้วก็แบบเออ เออค่ะ อืมครับโอ้ส่งจุ๊บให้ด้วย คือชายเร่ร่อนไม่ได้คิดว่าน้องเด็กกว่านะคะ น้องให้อะยกมือไหว้อะ เออแล้วส่งจุ๊บให้ด้วยน่ารักอะค่ะ ใช่พี่เบิร์ตเขาเจอกันบ่อยค่ะน้อง ผู้หญิงคนนี้ เออ เออ ฮะ แหม
ชื่อว่าน้องนิชานะคะน้องอายุสองขวบเท่านั้นแต่น่ารักมาก
พอรับของเสร็จเห็นไหมชายเร่ร่อนก็ไหว้น้องก็ไหว้กลับ
น่ารักด้วยอาการนอบน้อมส่งจุ๊บกันน่ารักน่าดูเชียวนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าดูโฟกัสไปที่สายตาของชายเร่ร่อนนะคะ
เห็นเลยว่าคือในตาเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขนะ
นี่ค่ะคุณแม่ของน้องบอกว่า
ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมาใส่ไว้ในตู้เย็น
แล้วก็ขวดน้ำดื่มให้น้องนิชาเนี่ยหยิบไปให้ชายเร่ร่อนคนนั้นเองนะคะ
สอนให้น้องรู้จักแบ่งปันตั้งแต่เด็กค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ตอนแรกน้องก็กล้ากลัวนะคะ
พอมาเจอกันหลายครั้งก็ความคุ้นชินก็บังเกิดขึ้น
เอาไปให้แบบไม่ได้เขินไม่ได้กลัวนะคะ

เน็ตบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วใจฟูมากเลย
อย่าว่าแต่ชาวเน็ตเลยเราเห็นคลิปนี้แล้วเราก็ใจฟูนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณคุณพ่อครอบครัวด้วยที่สอนน้องนิชานะคะ
ให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าสังคมมันยังน่าอยู่นะคะ
โตขึ้นเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะลูกนะ
น่ารักเชียวน้องนิชาใส่ชุดโกโกวาด้วยเมื่อสักครู่นะ